ทีนี้เนี่ยที่มีปัญหาหนักเลยค่ะก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อลินนะคะ
เพราะว่าล่าสุดตอนนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลยว่า
มีคนเสียชีวิตไปแล้วสี่ราย
แล้วคนเสียชีวิตทั้งสี่รายเนี่ยพอไปตรวจสอบย้อนหลังดู
กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อนี้เพื่อที่จะลดความอ้วน
แต่ยังไม่ฟันทงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่ากินแล้วตาย

แต่ว่าทั้งสี่คนที่เขาเสียชีวิตน่ะเขาเคยกินไง

ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แหล่งจำหน่ายนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อนี้
ปรากฏว่าโอ้โหพบผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ออยออกมาประกาศแล้ว
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อลินมีส่วนผสมที่เป็นอันตรายสองตัว
ตัวหนึ่งส่งผลทำให้เกิดอาการท้องเสียก็คือเหมือนยาถ่าย
พอถ่ายคนก็นึกว่ากินแล้วผอมไงเพราะมันถ่ายออกมาหมด
จริงแล้วมันอันตรายเพราะว่าเหมือนกับเราท้องเสีย

อีกหนึ่งตัวก็คือเป็นตัวที่มันกดประสาททำให้ไม่หิว
พอไม่หิวแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเป็นผลข้างเคียงคือ
หัวใจมันเกิดปัญหาเรื่องของหัวใจวายเฉียบพลัน

กินไปถึงตายนะท่านรองพบตรเตือนเลยนะว่า
ถ้าเกิดกินไปต่อเนื่องสักสี่สัปดาห์เนี่ยอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะ
ส่วนผสมสองตัวนี้ก็คือสารบีซาโคดิลนะคะเป็นยาถ่าย
ไซบูทรามินเป็นสารที่กดประสาทไม่ให้หิวเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
มีโทษตามมาตรา ห้าสิบแปด พรบอาหารปี สองพันห้า
อย. เขาออกมาเตือนแล้วว่าระวังการซื้อ งดการขาย
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยชุดสืบสวนเดินทางไปประชุมความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ก็ไปตรวจค้นเป็นแหล่งขายค่ะขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อลิน
เป็นแหล่งใหญ่เลยในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการ
หลังพบว่าเชื่อมโยงกับแหล่งขายยี่ห้อลินที่ขายให้กับผู้เสียชีวิตคนหนึ่ง
คุณประพัทธ์ลำไยอายุสี่สิบแปดปี
เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็ข้างของร่างผู้เสียชีวิตมีกล่องอยู่เลย
เป็นกล่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อลินนะคะอยู่ข้างศพคุณผู้ชม
เขากินแบบทั้งกล่องสีขาวและกล่องสีดำ
เขาจะต้องกินเป็นแพ็คเวลาเขาโปรโมทในการขายอันนั้นเนี่ย
ที่ท่านถืออยู่เนี่ยมีกล่องขาวกับกล่องดำ

ต้องกินเป็นแพ็คคู่จะลดความอ้วนได้ดี
ถ้าผมกินแต่สีขาวผมอาจจะไม่ได้ผลไง
ผมต้องกินสีดำคู่ด้วยต้องกินควบคู่กันไปโอ้โห
เนี่ยท่านพลตำรวจเอกวิรัชัยบอกเลยว่าจากการตรวจค้นนะคะ
ก็เจอเนี่ยค่ะทั้งกล่องสีดำทั้งกล่องสีขาวหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าซื้อมาจากผู้ค้ารายใหญ่อีกทอดหนึ่ง
ซื้อมาห้าร้อยกล่องขายไปแล้วสามร้อยห้าสิบกล่อง
ก็เลยเหลืออยู่๑๕๐ตอนตำรวจไปตรวจค้น
ครับ ยานี้เป็นยาต้องห้ามนะคะคุณผู้ชม
เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบค่ะ
ถ้าเจอสารต้องห้ามก็จะต้องถูกดำเนินคดี
ข้อหาจำหน่ายสารอาหารที่ไม่บริสุทธิ์
แล้วก็เตรียมนำเสนอออยเพิกถอนออกจากตำรับยา
ได้มีการประกาศเตือนนะคะห้ามประชาชนขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ลดน้ำหนักที่มีสารอันตรายอย่างเด็ดขาด
ใครขายรวมไปถึงสถานที่ขายจะมีความผิดค่ะ
แม้กระทั่งใครมีเก็บไว้อะค่ะเก็บไว้ในครอบครองก็ผิดด้วยนะคะ

คือสารบางตัวเขาห้ามนำเข้าประเทศซะด้วยซ้ำคุณภาคภูมิ
ฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ใครกำลังมีของอยู่ในมือจะจำหน่ายต้องหยุดจำหน่ายนะครับ
ถ้าจำหน่ายต่อจะมีความผิด ขายให้ลูกค้าคนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ก็สองปีครับ
และถ้าสองครั้งก็สี่ปีครับ
และถ้าสองคนก็คูณเข้าไปนะครับว่ากี่คนก็คูณจำนวนคนจำนวนครั้งเข้าไป
อันนั้นคือถือว่าต่างกรรมต่างวาระที่ต้องรับโทษครับ

ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตและตรวจสอบแล้ว
มีอาการก่อนเสียชีวิตนั้นเหมือนกันเลยนะครับทั้งสี่คน
และทั้งสี่คนนั้นทานทั้งสองอย่างนี้ครับ
อยากจะขอฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า
ขอให้ยุติการทานยาทั้งสองชนิดนี้หรืออาหารเสริมทั้งสองชนิดนี้
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับ
คนขายนี่เขานับความผิดต่างกรรมต่างวาระด้วยนะ

เพราะฉะนั้นใครที่มีของอยู่ในมือนะครับ
ท่านต้องหยุดขายและจะเอาให้ดีที่สุดคือไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ค่ะหยุดขายหยุดกินแล้วนะคะห้ามกินแล้วนะคะ
ก็ทางตำรวจบอกว่าท่านต้องไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่นะครับ

ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมถ้ายังมีสต๊อกอยู่ในมือ
เป็นคนที่เป็นตัวแทนของเขาเนี่ย
จะมีร้อยกล่องพันกล่องอะไรก็แล้วแต่เอาไปให้เจ้าหน้าที่เลย
บอกว่าผมก็ไม่รู้เนี่ยผมก็เป็นตัวแทนเขาเหมือนกัน
แต่ผมไม่ได้อยู่ร่วมขบวนการอะไรกับเขาด้วย
ค่ะไปแจ้งความไว้ก่อนเลยนะฮะ

ขณะที่เพศรัชกรรังสรรค์วงบุญหนัก
หัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
บอกว่าสารไซบูทามีนที่ตรวจพบได้ถูกเพิกถอนทะเบียนในประเทศไทยไปแล้ว

เนื่องจากมีการลักลอบนำเข้ามาผสม
ซึ่งตัวยานี้มีผลทำให้หัวใจเต้นเร็วและอาจเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
เนื่องจากสารจะไปทำปฏิกิริยากฎประสาทส่วนกลาง
ทำให้ไม่อยากอาหารและเร่งการขับถ่าย
ไม่ได้มีผลต่อการสลายไขมันอะไรเลย
โดยผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ขอขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเสริมถูกต้องตามกฎหมายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่กลับลักลอบใส่สารต้องห้ามเข้าไป
การที่มีมาผสมในนี้ก็แสดงว่ามีการลักลอบนำเข้ามาในประเทศไทย
นะครับแล้วก็แอบมาผสมนะครับก็ต้องถือว่ามันเป็นอันตรายมาก
คือตัวนี้มันทำให้น้ำหนักลดหรือว่ายังไงอะ คือ
ทำให้ไม่อยากอาหารนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้หิวนะครับ
แต่มันมีผลข้างเคียงก็คือทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น

ต่อตัวหัวใจครับ ต้องทานไปขนาดไหนอะคะถึงจะออกอาการหรือว่าแสดงอาการในแต่ละคน ต้องหนึ่งแผงผ่านไปหรือแค่เม็ดแรกก็รู้

สำหรับคนที่มีปัญหาโรคหัวใจก็จะไวต่อยาตัวนี้
ก็คือทานไปปุ๊บอาจจะเห็นผลได้เลย
แต่ถ้าเป็นคนที่เป็นปกติถ้าเกิดทานระยะยาวผลมันจะค่อยออก
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพของแต่ละคนด้วยครับ
จากการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ท่านวิริชัยบอกเมื่อสักครู่นะฮะ
บอกว่ามีผู้เสียชีวิตจากการทานผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้แล้วสี่คนนะครับแต่ถ้าเอาให้ชัวร์เนี่ยคือสามคนเนี่ยแน่นอนแล้วอีกคนยัง
รอผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการนะครับ โดยทั้ง สี่ คนนี้นะครับก็มีรายแรกนางสาวพิมลวันหมอนอิงอายุ สามสิบเอ็ด ปีเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ลงความเห็นว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ซึ่งจากการสอบถามญาติผู้ตายเปิดเผยว่าผู้ตายได้กินยาลดความอ้วนลีน
กล่องสีขาวและกล่องสีดำประมาณ๑เดือน
วันที่เสียชีวิตมีอาการเหมือนกับความดันขึ้น
รายที่สองนายนัทธพลบุญเทียมอายุสามสิบสามปีเสียชีวิตเมื่อหกเมษายน
ญาติบอกว่าผู้ตายกินยาลดน้ำหนักลีนเหมือนกันกินไปได้สิบวัน
น้ำหนักตัวลดลงแล้วก็มีอาการท้องเสียอ่อนเพลียตลอดเวลา
จนกระทั่งอีกไม่กี่วันต่อมา
ก็เกิดอาการช็อกหมดสติระหว่างเดินทางไปทำงาน
ก็พยายามช่วยเหลือแล้วแต่ก็เสียชีวิต
รายที่สามครับชื่อว่านายประพัทธ์ลำไยอายุสี่สิบแปดปีเสียชีวิตเมื่อยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ลงความเห็นว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
จากการสอบถามญาติผู้ตายเปิดเผยว่าได้กินยาลดความอ้วนลีนทั้งกล่องสีขาวและสีดำมาประมาณหนึ่งเดือน
ส่วนอีกรายหนึ่งเสียชีวิตเมื่อยี่สิบแปดเมษายนนะครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่
แต่ว่าบุคคลทั้งสี่เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าตั้งข้อสังเกตเลยว่า

ทุกคนมีอาการของผลข้างเคียงก่อนเสียชีวิตคล้ายกัน
ตามที่ตรวจพบในผลิตภัณฑ์

ว่าเขากินผลิตภัณฑ์เหล่านี้กันทุกคนเลยนะคะ

ทีนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ลีนเนี่ย

คือเขาไปสวมเลขออยของผลิตภัณฑ์น้ำปลา
แล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัทเอกอัครินจำกัด
มีนางสาวพิมลพัฒน์เอกรินเป็นเจ้าของ
แล้วก็พบว่ามีโรงงานผลิตอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี
โรงงานบรรจุสินค้าอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
จากการตรวจสอบพบว่ามีการขายไปเยอะมากแล้วนะคะ
เขามีขายทั้งแบบขายตรงก็มีออนไลน์ก็มี
ก็มีแพทย์มีเพศรัชกรมีบุคคลมีชื่อเสียงเข้ามารีวิวสินค้าเยอะเลย

แล้วก็ต้องแจ้งแพทยศภาตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและลงโทษตามวิชาชีพนะคะ
ส่วนคนที่ขายผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้
ขายผลิตภัณฑ์ยี่ห้อลินก็มีโทษนะคะ

ก็คือผู้ใดผลิตจำหน่ายหรือนำเข้าอาหารไม่บริสุทธิ์
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปี

ดังนั้นใครมีผลิตภัณฑ์อยู่ในมืออย่างที่คุณภาคภูมิบอกล่ะ

ไปได้ทั่วประเทศนะครับทุกสถานีตำรวจนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเขาส่งสำนวนมาที่ส่วนกลาง
แต่ท่านวิราชัยบอกว่าต้องภายในสิบเอ็ดพฤษภาคมนะ
เพราะว่าอันนี้เป็นสำนวนที่ชุดสืบสวนชุดใหญ่เขาทำใช่ค่ะ
หลังจากนี้ท่านต้องฟ้องเองดำเนินการเองนะ
ที่สำคัญก็คือเรื่องของพวกเพศรัชกรพยาบาลแพทย์ที่มารีวิวอะไรกันเนี่ย ใช่ค่ะ
ผมว่าตรงนี้มันหนักกว่าพวกดาราหรือว่าคนมีชื่อเสียงนะ
ใช่เพราะมันสร้างความน่าเชื่อถือให้ค่ะ

ปัญหาก็คือพอเราดูเลขออยที่ข้างกล่องผลิตภัณฑ์

แล้วไปตรวจสอบอ้าวออยมันมีอะออยมันถูกต้องอะ
คือถ้าเป็นดาราหรือว่าผู้มีชื่อเสียงทั่วไปเนี่ย

แต่เป็นแพทย์เป็นเพศรัชกรเป็นพยาบาลเนี่ย
คุณไปรีวิวพวกนี้โดยที่คุณไม่ได้ดูแบบจริงจังเลยแบบ
มันต้องตรวจสอบกันแบบชัดเจน
อันนี้คุณคุณได้กินเองหรือเปล่าหรือ
คุณได้ไปมีผลไปรู้การทดลองอะไรมาจากไหน
ผลิตภัณฑ์ส่วนผสมของเขาถูกต้องเป๊ะ
แล้วคุณไปรีวิวเนี่ยคุณเป็นแพทย์คุณเป็นพยาบาลคุณเป็นเพศรัชกร
ผลิตภัณฑ์แบบนี้มันเยอะมากในท้องตลาดนะคุณภาคภูมิ
โลกออนไลน์ในแบบขายตรงก็มีขายกันเยอะมาก
ก็ต้องฝากทางออยด้วยในการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
เพราะอย่างที่บอกบางทีไปขอขึ้นทะเบียนออย.
ก็เติมสารอะไรอันตรายเข้าไปกันเพิ่มแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปท่านสุ่มตรวจแบบที่ว่า

คุณผู้ชมบอกว่าไม่สุ่มได้ไหมตรวจทุกตัวได้ไหม

คนกินเยอะหรือว่ามีคนแจ้งข้อมูลมาท่านตรวจก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะมันน่าเป็นห่วงจริงนะคะ